ทีนี้ผมเอาตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ
ก็มีความสัมพันธ์กัน
นะครับแต่ทีนี้ในส่วนของความสัมพันธ์ลึกแค่ไหนเนี่ยนะครับผมเป็นผู้ชายเนี่ยผมพูดไปแต่ผู้หญิงก็จะเสียหาย
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะต้องออกมาพูดว่า
ความสัมพันธ์มันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยให้ผู้หญิงเขาพูดก่อน

หมายถึงว่ามีความสัมพันธ์กันแต่ว่าสัมพันธ์มากน้อยขนาดไหน
จะขอให้มินนี่ออกมาพูดเองอย่างนี้เหรอฮะ ครับ
ส่วนผมเนี่ยผมรับอยู่แล้วครับว่ามีความสัมพันธ์กัน

รับราชการที่นั่นเนี่ยผมรู้จักกับคุณแม่เขา
คุณแม่เขาเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นและเป็นกตตรโรงพัก
นะครับดังนั้นก่อนที่ผมจะย้ายมาที่ขอนแก่นเนี่ยประมาณสองเดือนเนี่ย
ผมไปงานเลี้ยงงานหนึ่งเขาก็มากับคุณแม่
ก็เลยได้ได้รู้จักกันนะครับแล้วก็พบเจอกันอีกสามสี่ครั้งนะครับ
จากนั้นสองเดือนผ่านมาผมก็ย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นในปีหกสี่

สี่หกห้าเนี่ยไม่ได้เจอไม่ได้ติดต่อกันเลยนะครับไม่เคยเจอเขาอีกเลย
มาเจออีกครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อปลายเดือนผมจำไม่ได้ว่าน่าจะธันวาหกห้าหรือต้นมกราหกหก
ก็ไปเจอที่งานทำบุญแล้วมีกินเลี้ยงก็เจออีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากนั้นก็มีความก็ติดต่อกันเรื่อยมาแต่เจอกันน้อยมากนะครับ
ผมว่าตั้งแต่รู้จักกันมากลับมาเจอกันครั้งใหม่เนี่ย
ผมเจอเขาไม่ถึงไม่ถึงหกเจ็ดครั้งเท่านั้นเองนะครับ
ครับเจอแต่ที่ถ้าเห็นภาพถ่ายเนี่ยมันก็จะเป็นการไปเจอที่ร้านอาหาร
งานเลี้ยงต่างซึ่งบางงานเลี้ยงเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปในงานเลี้ยงนั้นนะครับ
ก็ไปเจอในที่ที่มันไม่ใช่ที่ที่รับตาคนอะไรนะครับแต่เรื่องความสำคัญเนี่ย
ผมไม่ได้ปฏิเสธผมเป็นลูกผู้ชายนะครับผมรับผิดชอบว่าในสิ่งที่ผมรู้จักกันกับเขาเนี่ยนะครับ
มีความสัมพันธ์แต่สัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนให้ผู้หญิงตอบนะครับ
เพราะว่าผมเองก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบต่อ
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวชื่อเสียงนะครับแล้วก็ที่กระทบหนักในเรื่องนี้ก็คือ
ตัวภรรยาแล้วก็ลูกนะครับ ผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก ครับ
ความมักง่ายไม่มีวินัยแล้วก็ความที่ผมมาอะไรอะ
โลเลเลออะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เผลอไปมีการคบหากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ
ตรงนี้ผมไม่ไม่ปฏิเสธนะครับในความรับผิดชอบตรงนี้นะครับอ่า
ท่านท่านภาคภูมิครับผมผมจะขออนุญาตสอบถามหน่อยกันแล้วกันนะครับ
ผมเข้าใจว่าในมุมของครอบครัวเนี่ยมันมีตรงนั้นอยู่
แต่ว่าขอขอความชัดเจนตรงนี้นิดนึงก็คือที่เห็นภาพนั่งอ่า
ใกล้ชิดกันอยู่นะฮะหรือว่า ที่บอกว่าเคยเจอกัน
แต่ว่าตอนหลังก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วเนี่ยอันนี้ก่อน
หรือว่าหลังที่มินนี่ถูกจับดำเนินคดีข้อหาเรื่องเว็บพนันออนไลน์ฮะ
หลังที่เขาถูกจับเนี่ยผมไม่เคยไปเจอเขาอีกเลย

ไม่ได้ติดต่อกันแต่ก่อนหน้านี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่ได้เป็นตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ย
ก็เป็นภาพถ่ายที่ปรากฏตามที่ปรากฏตามสื่อนะครับครับผมครับ
อย่างงานงานเลี้ยงขอบคุณคนที่มาช่วยงานศพของคุณพ่อของบิ๊กโจ๊ก
ที่มีมินนี่ไปด้วยไปร้องเพลงอะไรกันเนี่ย

ถ้างานเลี้ยงขอบคุณวันนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปนะครับ
อันนั้นน่าจะเป็นที่โรงแรมสักที่หนึ่งนะครับ
แต่มันมีงานเลี้ยงอีกงานเลี้ยงหนึ่งที่ผมได้ไปเจอเขาเนี่ย
แต่ผมจำจำไม่ได้จริง

แต่ภาพที่งานเลี้ยงที่ท่านพูดถึงเนี่ย

พอหลังจากที่เขาถูกจับดำเนินคดีก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยอย่างนี้เหรอฮะ
ติดต่อไม่ได้ครับเพราะว่าเขาถูกยึดน่าจะถูกยึดโทรศัพท์ไปอะไรไปครับ

ตอนนี้ได้ประกันตัวไปแล้วก็ก็ไม่ได้ติดต่อเลย
ไม่ติดต่อครับเพราะว่าผมก็ไม่ติดต่อเขาช่องทางไหน

จะไปติดต่อไปอะไรก็คงคงจะไม่ดีครับ

ที่มันถูกเปิดเผยออกมาณขณะนี้เนี่ย

บอกท่านไปถือบัญชีม้าชื่อพุทธิพงศ์
ตอนนี้พุทธิพงศ์คันชิตเนี่ยผมว่าอาจจะใน
ข่าวเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่าผมเป็นคนซึ่งจริงแล้วไม่ใช่นะครับ
ก็มีตำรวจท่านหนึ่งถูกกล่าวหาในคดีนี้นะครับ
ในส่วนของที่ปรากฏในแชทไลน์อะไรต่างเนี่ยนะครับ
เรื่องราวเนี่ยมันอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับแต่ผม ครับ
ขอยืนยันว่าผมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเว็บพนันอะไรตรงนี้
ก็อยากให้ตัวน้องเนี่ยเขาออกมาชี้แจงต่อสังคมแล้วผมเชื่อว่าอ่า
ความจริงก็คือความจริงอะครับ อ่าแต่การที่จะมีการเส้นทางโอนเงินอะไรกันมาที่ผมเนี่ย
มามันสามารถพิสูจน์ได้นะครับ เพราะว่า ครับ
คบหากันบางทีก็อ่ามีการยืมก็ใช้บ้างอะไรบ้างผมก็บางทีผมก็คืนบ้างไม่คืนบ้างอะ
พูดกันตรงตรงไม่ได้อายครับแต่ว่าไม่ได้เยอะอย่างที่เขากล่าวหาอย่างนั้น
นะครับส่วนเขาจะเอาบัญชีอะไรโอนให้ใครเนี่ย ผมไม่สามารถทราบได้นะครับตรงนั้น
คือตอนที่ยังคบหากันอยู่เนี่ยยอมรับว่าเคยยืมเงินจากมินนี่แล้วมินนี่เนี่ยโอนเงินให้ท่าน
หกเจ็ดครั้งผมว่าผมว่ามีประมาณแค่นั้นครับ อันนี้โอนเข้าบัญชี
บัญชีตัวเองโดยตรงเลยไหมฮะหรือว่าบัญชีใคร บัญชีครับบัญชีผมเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่มีบัญชีไง
บัญชีอยู่บัญชีเดียวเลยคือบัญชีเงินเดือนตั้งแต่ผมรับรับราชการมา
ผมไม่เคยเปิดบัญชีอื่นเลย เป็นชื่อเราเลยชื่อภาคภูมิพิสมัยอย่างนี้เลย
ครับชื่อผมเลยแล้วไม่เคยมีเงินอะไรของคนเหล่านี้เข้ามาในบัญชีผมเลย
ที่เขาลากมาเกี่ยวข้องอย่างเดียวก็คือว่าผมรู้จักกับมินนี่และมินนี่มีการโอนเงินให้ผม
ครับแล้วเขาก็ลากจากตรงเนี้ยผมเนี่ยไปโอนเงินเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับใครบ้าง
ตรงนั้นเนี่ยคนเหล่านี้อีกเจ็ดคนเนี่ยก็เลยเดือดร้อนแค่นั้นเองฮะแต่เวลาเวลาที่เราจะพิสูจน์ถึง
คุณภาคภูมิมันจะยุติธรรมไหมล่ะฮะ เอ๊ะอย่างอย่างที่ท่านบอก
ว่าเคยเคยยืมเงินมินนี่เนี่ยเวลามินนี่เขาให้ท่านยืมเนี่ยเขาเขา
ให้กับบัญชีท่านโดยตรงหรือว่าให้เป็นเงินสดหรืออะไรยังไง
ไม่ใช่บัญชีผมฮะเขาโอนเข้ากับบัญชีของคนอีกคนนึง
แล้วเขาผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครน่าจะเป็นคนที่มันมีปัญหานี่แหละนะฮะ
บางทีเขาก็เอาเงินสดให้บางทีเขาก็แต่มันไม่กี่ครั้งนะครับ
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวมันอยู่ในในเรื่องการการต่อสู้คดีนะครับ
เดี๋ยวพูดไปแล้วมันก็จะเสีย ชี้แจงได้ตรงนี้ครับ ไม่แต่แต่เวลา
แต่ว่าเขาโอนให้กับอีกบัญชีนึงแล้วท่านไปเอาเงินออกจากบัญชีนั้นยังไงฮะ
ผมเนี่ยฮะผมเนี่ยเหมือนกับท่านเหมือนกับ ผมนี่ก็ไม่ได้ไปทำเองนะฮะ
ตรงนี้ผมสามารถชี้แจงได้กำลังทำคำให้การ
ต้องขออนุญาตตรงนี้เดี๋ยวผมชี้แจงได้ไม่มีปัญหาฮะ
คือมีลูกน้องของท่านอีกคนนึงถือบัญชีชื่อบัญชีพุทธิพงศ์นี้เลยป่ะฮะ
ไม่ใช่ถือถือบัญชีบัญชีวุฒิพงศ์บัญชีอะไรเนี่ย

แต่ผมมีมีพยานหลักฐานที่ผมจะชี้แจงได้แต่ขออนุญาตไม่พูดนะ
ตรงนี้เพราะว่าผมก็ต้องใช้ไว้ต่อสู้คดีฮะ อ่าอ่าได้ฮะแต่ว่า
เพียงแต่ว่าผมผมอยากจะเห็นภาพกว้างๆก็คือ
ถ้าไม่นับเรื่องเงินสดเนี่ยจะโอนให้กับ บัญชีของลูกน้อง
ซึ่งจะไปกดเงินสดมาให้ท่านอีกทีนึง

ซึ่งไม่เกี่ยวกับบัญชีของพุทธิพงศ์และคันชิต
ตรงนี้ตรงนี้มันมีมันมีพยาหลักฐานอยู่ในสำนวนคดีนะครับ

ได้ขอโทษหรือว่าได้พูดคุยอะไรกับบิ๊กโจ๊กหรือยังฮะ
ถ้าเกิดยังไม่ได้เจอกันเนี่ยตอนนี้ได้ได้โทรหรือได้อะไร นะครับ

รวมถึงคนอีกเจ็ดคนเนี่ยนะครับ
ซึ่งเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือถึงน้องชายผมอะไรต่างเนี่ยนะครับ ซึ่ง

ก็ต้องไปดูในรายละเอียดเวลาเราทำงานเนี่ยนะครับผมจะพูดเสมอว่า
นอกจากเราจะหาพยากฐานมายืนยันพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาแล้ว
เราต้องรวบรวมพยากฐานยืนยันความบริสุทธิ์ของคนด้วย
มันถึงจะเกิดความเป็นธรรมในการดำเนินการสืบสวนสอบสวน
ไม่ใช่ว่าเราจะไปกล่าวหามองในด้านลบเขาอย่างเดียว
ต้องเอาพยานฐานมาพิสูจน์ในความบริสุทธิ์ด้วย
ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้การดำเนินคดีนอกจากยุติธรรมแล้ว
มันจะเป็นความเป็นธรรมซึ่งตรงนี้มันสำคัญ
เพราะว่าจริงแล้วเรียกเขาไปชี้แจงส่งเอกสารก็ได้
แล้วก็ทำไมไม่เรียกเขาไปให้คำชี้แจงชี้แจงไม่ได้ก็ว่าไป
ส่วนที่อันไหนที่มันเกี่ยวข้องกับผมเนี่ยหรือผม
ก็ต้อง ดำเนินการต่อสู้ในทางทางคดีไป
สิ่งไหนผมทำผิดผมก็ต้องรับผิดชอบ

เองว่าผมก็เป็นผู้ชาย
ไม่มีวินัยไปอะไรเงี้ยไปไป นอกจากมีภรรยาอยู่แล้วก็ยังอะไปแอบไป คบหากับกับคนอื่นอีกอันนี้ผมก็รับรับผิดชอบตรงนี้อยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปาก
กับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดป
เปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสด
ที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ